อย่างที่ท่านตามกันมาตลอดนะครับณขณะนี้มันมีอยู่สองปมที่คุยกันเยอะ
ว่าทางตำรวจที่ไปชี้แจงคณะกรรมธิการเนี่ยบอกว่าไม่มีในสำนวนไม่ได้ระบุอะไรเอาไว้
เพราะว่าถามทางหมอแล้วหมอฟันเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปรักษาฟัน
โอ้โหเรื่องนี้คนแชร์กันเยอะเลยค่ะว่ารักษาฟันต้องใช้สารในลักษณะของโคเคนด้วยเหรอ
โอ้โหวันนี้ทางทันตแพทย์ก็ออกมาบอก
ตำรวจก็ออกมาชี้แจงนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันช่างบังเอิญเหลือเกิน
ตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันค่ะแล้วมีคนเสียชีวิต
หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะคืออีกคนเนี่ยเขาเจ็บ
คนเสียชีวิตนะครับคือนายจารุชาติมาสทอง
เป็นพยานปากสำคัญของในบอสวรยุทธ์วรยุทธ์อยู่วิทยานะ
เพราะเขาคือคนที่บอกว่าในบอสในวันนั้นเมื่อปีห้าห้า
ไม่ได้ขับรถเร็วนะ ใช่ค่ะเพราะว่าถือเป็นพยานคนสำคัญเลย
เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เป็นประจักษ์พยานครับ
ทำให้คดีอายการถึงขั้นสั่งไม่ฟ้องในเรื่องของการขับรถโดยประมาท
บอกว่านายวรวุฒิอยู่วิทยาขับเฟอรี่คืนนั้นเนี่ย
เขาขับรถตามหลังมาสักแค่ประมาณห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็บอกว่ารถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียนเนี่ย
เปลี่ยนเลนกระทันหันด้วย ค่ะ ครับเป็นหนึ่งในสองพยาน
แต่เอ้าอยู่ดีทำไมถึงมาเสียชีวิตอะไรในช่วงนี้
อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นยังไงกันแน่อุบัติเหตุจริง
หรือมีอะไรหรือเปล่านี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้
นายสมชายนี่คือคู่กรณีนะครับเขาขี่รถจักรยานยนต์มา
ถ้าตามภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ว่ายังไงแน่
แต่ว่านายสมชายเนี่ยบอกว่านายจรุชาติเนี่ยขี่มาชนเขา
เขาก็เลยกระเด็นไปนู่นเกาะกลางถนน
ส่วนนายจรุชาติเสียชีวิตอยู่นะฮะตรงข้างทางตรงนั้นนะครับ
ท่านเห็นรถที่เลี้ยวยูเทิร์นไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะ
วันนี้เราก็ไปเจอนะเราตามไปเจอแล้วไปถามว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
สองคันนี้เขาอุบัติเหตุจริงจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
ไปดูเรื่องของนายจรุชาติมาสทองก่อนเขาเป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โห
พยานปากสำคัญของ คดีที่มีคนดัง นะฮะนายวรวุฒิอยู่วิทยาเนี่ย
บางคนบอกพยานแสนล้านนะแต่ว่างานศพของเขาเนี่ย
ที่บ้านของเขาเนี่ย ต้องบอกว่า ความเศร้าใจความระทดใจมันเกิดขึ้นแล้วครับ
นายจรุชาติที่ตะบนม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนี่เป็นบ้านนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพชาวบ้านช่วยกันเตรียมข้าวเตรียมของ
ข้าวเหนียวหมูทอดนะหมากพลูเพื่อเตรียมมาทำพิธี
เป็นพิธีสูดถอนที่เกิดเหตุรถชนตาย
โดยก่อกองทรายเล็กปากทูบทงเล็ก เพื่อเรียกวิญญาณนายจรุชาติกลับบ้าน
แม่ของนายจรุชาติบอกว่าแพทย์ทำการชนะสูตรศพนะครับ
แล้วก็แจ้งมาว่านายจรุชาติมาสทองสภาพศพคือกระโหลกศีรษะร้าว
หน้าอกยุบม้ามแตก โดยที่ผ่านมายืนยันว่า
ยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากทางราชการหรือจากใคร
จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่เกิดขึ้นนายจรุชาติเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ส่งเงินมาให้ลูกสาวเรียนหนังสืออยู่ตลอดลูกอายุสิบกว่าขวบ
ก่อนรับศพจากโรงพยาบาลมาที่บ้านเนี่ยแม่บอก ญาติญาติที่ไปรับศพเนี่ย
ทางโรงพยาบาลเขาแจ้งบินเก็บค่ารักษาพยาบาลมาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ตอนนี้ต้องไปขอเบิกเงินล่วงหน้าจากกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์ในหมู่บ้านมาก่อน
เอามาจ่ายให้โรงพยาบาล ส่วนเรื่องที่ลูกชายคือนายจรุชาติ
ไปเป็นพยานปากสำคัญในคดีของในบอสอยู่วิทยาทางแม่บอกว่าที่บ้านไม่รู้นะฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือว่าเงินทองอะไรทั้งสิ้น
จรุชาติก็ไม่เคยมาบอกอะไรทั้งสิ้นว่าเคยไปเป็นพยานในคดีนี้
อืมแต่แม่เนี่ยค่ะบอกกับทีมข่าวของเราว่า
หลังจากนายจรุชาติลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศไปถึงบ้านเลยนะคะครับ
ไปคุยกับพ่อกับแม่กับญาติญาติไปถามเลยว่านายจรุชาติลูกชายแม่เนี่ย
เคยทำงานที่ไหนเมื่อไหร่กลับบ้านบ่อยไหมอยู่บ้านนานไหม
รวมถึงถามหาโทรศัพท์เพื่อหาสิ่งเชื่อมโยงว่านายจารุชาติเคยโทรหาใครบ้าง
คือติดตามคดีว่ามันจะมีอะไรเชื่อมโยงในลักษณะที่ผิดปกติ
ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุหรือเปล่า คือตำรวจบอกว่าต้องสอบหมดเพื่อคลายข้อสงสัยครับ
นี่นะคะแม่ก็เลยบอกว่าตำรวจไปถึงบ้านเลยสอบปากคำพ่อแม่ญาติทุกคนเลย
แม่ก็เลยบอกตำรวจไปว่านายจรุชาติลูกชายเนี่ยเคยมีโทรศัพท์
แต่มันเสียไปนานแล้วไม่ได้ซื้อใหม่เวลาโทรกลับบ้านใช้โทรศัพท์สาธารณะนะคะ ครับ
ใช้โทรศัพท์สาธารณะตลอดแล้วก็ไม่ค่อยได้โทรด้วยนานจะโทรกลับบ้านที
เมื่อวานนี้ลูกสาวของนายจารุชาติก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะคะคุณผู้ชม
บอกว่าพ่อเนี่ยก็คือนายจรุชาติเคยทำงานที่ไต้หวันสามปีกว่า
รับจ้างขับรถอยู่กับนายจ้างที่กรุงเทพแต่ก็ไม่รู้ว่านายจ้างคือใครนะคะ
แล้วก็ย้ายมาขับรถที่เชียงใหม่ ครอบครัวไม่รู้เรื่องเลยที่นายจรุชาติไปเป็นพยานปากสำคัญ
ให้กับคดีของบอสอยู่วิทยาที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียน
ช่วงที่นำศพนายจรุชาติกลับบ้านเมื่อวานนี้ค่ะญาติก็นำข้าวของจากบ้านของนายจรุชาติที่เชียงใหม่กลับมาด้วย
ก็มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแต่หน้าจอแตกไปหมดแล้วนะคะ มีพัดลมหนึ่งตัวหม้อหุงข้าวกระเป๋าเดินทางสีฟ้าถุงใส่เสื้อผ้าและรองเท้าค่ะ ครับ
ใช่
ของนายจรุชาติเนี่ยนะฮะ ทางรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ค่ะ
ทางตำรวจในพื้นที่เขาก็ต้องไปไล่ตรวจสอบไปสืบสวนสอบสวนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะแต่เขาเป็นคนเชียงรายนะครับ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับที่สพภูพิงรัชนิเวศนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เรียกตัวนายสมชายตาวิโนวัยห้าสิบปี
คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์มาบนถนน แล้วบอกว่ารถจักรยานยนต์นายจารุชาติ ค่ะ
มาชนท้ายผมเนี่ยแล้วก็เป็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยด้วยนะครับ
วันนี้ตำรวจเรียกนายสมชายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อจะคลี่คลายปมสงสัยว่าตกลงแล้วเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันก่อนเนี่ย
มันเป็นยังไงกันแน่ นายสมชายยังพาคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปดูจักรยานยนต์ของตัวเองนะครับ
ที่เขาบอกว่าถูกรถของนายจรุชาติมาเฉียวชน
แล้วก็ชี้ให้เห็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าเสียหายตรงไหนบ้าง
โดยรถของนายสมชายเสียหายเล็กน้อยนะครับบริเวณส่วนท้ายตรงป้ายทะเบียน
ขณะที่รถของนายจรุชาติจะมีความเสียหายเยอะกว่า
จากที่เห็นอยู่ในรถของกลางที่จอดอยู่ที่สพนะครับ
นายสมชายยืนยันว่าวันเกิดเหตุเขาดื่มเหล้ามาแล้วก็กำลังจะไปเที่ยวต่อ
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยขี่แค่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่ารถของเขาเก่าแล้วมันก็ขี่ได้เท่านี้แหละ
ส่วนรถของนายจรุชาติขี่จักรยานยนต์พุ่งเข้ามาชนรถเขา
ชนทางด้านหลังเขาเนี่ยสลบไปเลย
รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คืออยู่โรงพยาบาล
นี่รถของนายจรุชาตินะฮะคันขวามือนะครับ
นายสมชายรถของนายสมชายนะคันนี้
คันขวามือเนี่ยนะฮะคันสีเนี่ยนะครับจอดอยู่ริมสุดนะครับ
นายสมชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับนายจรุชาตินะครับ
ไม่เคยรู้ได้ว่าเป็นพยานปากเอกในคดีสำคัญของในบอสอยู่วิทยา
แล้วตัวเขาคือฝ่ายที่ถูกนายจรุชาติมาเฉียวชนก่อน
ไม่ได้ถูกใครจ้างวานไม่ได้รับงานใคร
เพื่อมาฆ่าปิดปากนายจารุชาติอย่างแน่นอน
เขาสงสัยเขาอยากรู้เหลือเกินว่า คนที่ลุงชนเนี่ยเป็นพยานปากสำคัญของคดีลูกคนรวย
เขาบอกว่าลุงไปรับงานมาเพื่อจะมาฆ่าพยานปากสำคัญอะไรอย่างนี้

เจี้ยผมก็บอกรู้จักเขามาก่อนเลยอะ

ผมยังสะดุ้งเลยว่าโอ้มันเขาเป็นคนนั้น
เป็นพญาติผมก็ยังบอกงูเลยอะ

ที่เขาตายผมก็ยังบอกเลยว่าเขาเป็นพยานกล้า
แต่คืนนี้คุณตำรวจบอกว่าเขาเป็นพยานปากเอกเนยอะ

คนดังหน่อยว่าผม

กล้าสาบานครับกล้าสาบานเลย
ว่าผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยครับ
อืมไม่เคยเลย ไม่ได้รับงาน

คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับคนในร้านแก๊ส
อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุจักรยานยนต์
ของนายสมชายกับจารุชาติที่เฉียวชนกันนะครับ
เขาบอกว่าคืนวันนั้นได้ยินเสียงรถล้มครูดไปกับถนน
เอกใจอะไรเพราะว่าปกติแถวนี้รถชนกันรถล้มบ่อยนะครับ วันนั้นก็ยังคุยกันอยู่ว่ามีรถล้มอีกแล้ว
ต่อมาจึงรู้ว่ามีข่าวคนเสียชีวิตซึ่งเป็นพยานปากสำคัญ
จากเหตุการณ์เนี่ยฮะรถชนกันตรงนี้นะครับ
ขณะที่พนักงานร้านแก๊สบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าได้ดูคลิปวงจรปิดแล้วก็ยังแปลกใจว่าเสียชีวิตกันได้อย่างไร
เพราะอุบัติเหตุถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็ดูไม่ได้รุนแรงอะไร
แต่คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในฝ่ายของผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก อาจได้รับกระทบกระเทือนรุนแรงก็เป็นได้
เราเห็นตามตามชาวบ้านของเราเนี่ยเราคิดว่าโอ้โหแบบนี้มันท่านจะมาตายได้ไหมอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ตายครับ ดูมัน

ไม่น่าตายอะ อาจจะชนกันไม่แรงก็ได้ มันจากที่เราเห็นจากกล้องมันก็ไม่ได้ชนกันแรงใช่ไหม แต่เราตกใจว่าโอ้โหมันทำไมถึงตายได้ ใช่ตกใจบ้าง
ครับคลิปมันเป็นแบบไหนไม่รู้
จักรยานยนต์สองคันนะครับของนายสมชายกับนายจรุชาติ
มาตรวจสอบร่องรอยการเฉียวชนกันนะครับก็เว้นมุ่งเน้นการวัดระยะ
และขนาดของรถจักรยานยนต์ของนายสมชาย
โดยร่องรอยการเฉียวชนตรงป้ายทะเบียน
จากการวัดระยะความสูงจริงจากพื้นดิน
พบว่าจุดที่มีการเฉียวชนตรงป้ายทะเบียน
วัดระยะได้ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร
จุดที่มีการบิดแตกอยู่ที่ระยะ สี่สิบแปด ถึงห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ
แล้วจุดที่บังโคนเนี่ยบิดแตกอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อยู่ที่ระยะ สามสิบสองถึงสามสิบแปด เซนติเมตร
รถของนายจรุชาติที่เสียชีวิตมีความเสียหายที่ตระก้าหน้ารถ
วัดจากพื้นขึ้นมาถึงตะกร้าความสูงหกสิบแปดถึงแปดสิบสองเซนติเมตร
ที่บังโครนนี่นะครับ ห้าสิบสองถึงหกสิบแปด เซนติเมตร

ก็ช่วงตั้งแต่พื้นดินไปถึงห้าสิบแปดเซนติเมตร
มีหัวลมซ้ายที่ครูด หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบหก เซนติเมตร
แล้วก็โชคซ้ายยี่สิบถึงสามสิบห้าเซนติเมตร
ตำรวจนำรถทั้งสองคันมาจอดเทียบกันนะฮะ
เอามาต่อกันเลยนะครับนี่ครับว่าถ้าชนกันเนี่ย
มันจะเป็นไปตามรอยที่เสียหายอยู่ไหม อืม
คันนี้แตกตรงนั้นคันนั้นแตกตรงนี้ ค่ะ
มันจะตรงกันไหมนะครับเพื่อดูตามคำให้การของนายสมชาย
บอกว่าผมเนี่ยถูกชนเอาให้ชัดนะครับ
ตกลงแล้วร่องรอยเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันนะครับ
ว่าใครชนใคร เฉียวชนแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ
ใครเป็นคนผิด จุดเกิดเหตุ บริเวณที่รถของนายสมชายกับจรุชาติ
ขี่จักรยานยนต์มาเฉียวชนกันนั้นหากวัดจากจุดที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพเอาไว้ได้ ก็คือบริเวณสามแยกฟ้าธานี
ที่คุณภูริพัฒน์ยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะจุดเริ่มต้นของการเฉียวชน
อยู่ที่กึ่งกลางของเสาไฟส่องสว่าง ระหว่างเสาไฟต้นที่สองกับต้นที่สาม
ระยะทางจากสามแยกไปถึงจุดที่พบร่างของนายจรุชาติเนี่ย
ไกลไปสักประมาณสี่สิบเมตรก่อนที่รถแล้วก็ตัวของนายสมชาย
จะล้มลงแล้วครูดไปกับถนนจะห่างไปอีกสิบห้าเมตร
มีร่องรอยการครูดให้เห็นอยู่นะครับไปถึงตรงเกาะกลางถนน
มีรายงานว่าชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รัศมีบริเวณรอบที่เกิดเหตุรัศมีสามกิโลเมตรด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ว่านายจรุชาติมาสทองพยานปากสำคัญในคดีในบอส
อยู่วิทยาตอนขี่จักรยานยนต์เนี่ยขี่มาจากทางไหนอืม
เพราะในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเนี่ยก็คือเห็นภาพแล้วก็โผล่มาแล้ว
ค่ะไม่รู้ว่ามาจากทางไหนอะไรยังไงนะครับก่อนที่จะโผล่มาที่ถนนคันคลองชลประธาน
แล้วมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไปพบรถยนต์ต้องสงสัย
ไม่ทราบสีกับยี่ห้อเพราะว่ามันกลางคืน
กล้องเนี่ยมันเห็นคมไฟสองดวงก็คงเป็นรถยนต์
หรืออาจจะเป็นกระบะก็ได้ขับติดตามรถจักรยานยนต์ของนายจารุชาติมา
เดี๋ยวกำลังไล่ตรวจสอบอยู่ถ้าเจอเจ้าของรถเจอรถคันนี้เนี่ย
ว่าเป็นรถของใครอะไรยังไงจะได้เอามาถามอืม
คืนนั้นจังหวะก็ขับตามมาถนนปกติหรือขับตามมาอย่างมีพิรุธหรือเปล่า
นี่นะฮะต้องเอาให้สิ้นสงสัยนะครับตำรวจยังนำแผนที่จุดเกิดเหตุ
มาตรวจสอบอย่างละเอียดมาดูเส้นทางรถทั้งสองคันนะครับ
พบว่านายจารุชาติขี่รถมากับรถคู่กรณีนายสมชายเนี่ย
ได้ผ่านสี่แยกตลาดต้นพยอมมาก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาแยกประตูเกษตร
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งตรงแยกเชียงราย
มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนนิมมารเหมิน แล้วทั้งคู่ไปจอดคู่กันที่สี่แยก
ริมคำเพื่อรอเลี้ยว พอไฟเขียวก็เลี้ยวขวา
เข้าสู่ถนนห้วยแก้วขาเข้าเมืองเชียงใหม่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วระหว่างนี้นะครับ
รถของนายจรุชาติ ก็พุ่งไปชนท้ายรถของคู่กรณี
แล้วก็ล้มลงตามภาพในกล้องวงจรปิดแต่การจะชนท้ายกันแบบนั้น
ตามที่นายสมชายบอกเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า เปิดเผยว่าการสอบสวนการขยายผลเรื่องนี้
เบื้องต้นพบว่านายจรุวัฒน์ขี่จักรยานยนต์มาชนท้ายคู่กรณีนะครับ
อันนี้เบื้องต้นนะครับโดยนาย นายสมนายจารุชาตินะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาชนท้ายคู่กรณีโดยไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
เลยทำให้ศีรษะกระแทกกับพื้นถนนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ส่วนประเด็นว่าจะมีรถคันอื่นขับไล่หรือติดตามมาก่อนหน้านี้หรือไม่
ตามพยานหลักฐานณขณะนี้ยังไม่พบรถในการขับไล่ติดตามมาในช่วงถนนห้วยแก้ว
ช่วงก่อนเกิดเหตุนะฮะแต่จะต้องไปไล่ตรวจสอบเพิ่มเติม
อืม จากที่คุณภาคภูมิเล่าไปตัวนายสมชาย ครับ
คู่กรณีของนายจรุชาติเขาก็ยืนยันนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่ได้รู้จักอะไรกับนายจรุชาติมาก่อน
แล้วมันก็เป็นอุบัติเหตุในลักษณะที่นายจรุชาติเป็นคนไปชนเขาด้วยซ้ำ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุจนนายจรุชาติเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ค่ะถ้าถามว่ามีพยานคนอื่นที่พอจะให้ข้อมูลในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุตามภาพนี้ได้หรือเปล่า

จะมีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีดำ กำลังกลับรถ ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเลยนะคะ
นี่ค่ะทีมข่าวของเราตามจนเจอแล้วไปคุยมานะคะ
นี่ค่ะเขากลับรถแล้วก็มีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าพอดีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราเจอคนขับรถเก๋งสีดำคันนี้นะคะ
ชื่อว่านายนิรันดร์อายุสามสิบแปดค่ะ

ก่อนที่รถของนายจรุชาติ ชนรถของนายสมชาย
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขารับผู้โดยสารมาจากโรงแรมแห่งหนึ่ง
กำลังกลับรถ ทั้งตัวเขาและผู้โดยสารได้ยินเสียงดังคลืด
ผู้โดยสารถามเลยว่าเอ๊ะพี่ขับรถชนอะไรหรือเปล่า
ตัวนายนิรันดิ์บอกว่าผมไม่ได้ชนอะไรนะ
แต่พอกลับรถไปแล้วเนี่ยถึงเห็นนะคะ
เห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งพุ่งมาชนเกาะกลางถนนแรงมากค่ะ
ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นกระเด็นตกลงไป
พงหญ้าของเกาะกลางถนนพอขับไปอีกนิดนึง
ก็พบคนเจ็บอีกคนนอนสลบอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์
ตัวนายนิรันดิ์บอกว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้จอดรถลงไปช่วย
เพราะว่าต้องรีบไปส่งผู้โดยสารแล้วก็เห็นว่า
มีรถจอดอยู่อีกฝั่งของถนนสองสามคัน
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาคิดว่าเขาอาจจะมีการโทรเรียกเจ้าหน้าที่
ให้มาช่วยเหลือกันแล้วเพราะมีรถคันอื่นอีกนะคะ

แล้วพอโค้งปุ๊บอ่ามีก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะครับ
พุ่งมาอย่างเร็วเลยครับชนตรงเกาะกลางโค้ง
แล้วทีนี้คนก็หายเข้าไปในพงหญ้าตรงตรงเกาะกลางครับ
ตรงที่เขาเขาเรียกต้นโกศลต้นอะไรไม่รู้เนอะอ่า
พอขับมาอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย ก็มี ผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับ
นอนสลบอยู่ตรงใกล้ใกล้รถเลยในที่ผมดูคลิปแล้วเนี่ย
คิดว่า คนที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงนั้นนะฮะ
น่าจะเป็นคนชนที่ว่า น่าจะเป็นคนชนที่ว่านอนสลบอยู่ตรงข้างรถเลย
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับเพราะว่า ตอนนั้นน่ะคือฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งฝั่งที่ผมฝั่งที่ผมก่อนจะยูเทิร์นไม่มีคนเลย
เอาเป็นว่าก็ต้องรอตำรวจที่เชียงใหม่สรุปกันอีกทีนึงนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อคลายข้อสงสัยนะคะก็ทุกอย่างก็ต้องเอาให้ชัดเจน
แต่ทุกผู้ชมครับเรื่องของคดีของในบอสอยู่วิทยา
ถ้าย้อนไปยังจุดเริ่มต้นเมื่อปีห้าห้าเนี่ยนะ
สำนวนคดีต่างการแจ้งข้อหาต่าง
เอาละมาถึงปัจจุบันเนี่ยอายการสั่งไม่ฟ้อง
ตำรวจก็ไม่เห็นแย้งคณะกรรมการต่างเขาก็ตั้งขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบเพื่อจะดูข้อมูลกันว่าตกลงแล้วจะไปยังไงต่อนะครับ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คณะกรรมธิการตำรวจของสภาผู้แทนรัศดร
เขาเชิญตำรวจที่ทำคดีตำรวจที่รับผิดชอบมาสอบมาถามกันอะ
แล้วก็พูดไปถึงผลการตรวจเลือดตรวจร่างกายของในบอส
อยู่วิทยาณขณะนั้นช่วงเกิดเหตุ
ที่พบว่ามีสารแปลกปลอมอยู่ในเลือดแล้วเป็นโคเคน
ทำไมไม่มีการแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพ

ตำรวจบอกว่าอ๋อก็
มันเป็นเรื่องของการไปทำฟันรักษาฟัน

บอกว่ามีทันตแพทย์มายืนยันว่าในบอสไปรักษารากฟันแล้วก็รับยาที่มีส่วนผสมของโคเคน
ไม่ได้เสพอืมก็ไม่ได้แจ้งค่ะอ่าเดี๋ยวตำรวจเขาชี้แจงนะฮะ
วันนี้ทางทันตแพทยศภาเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงแต่ว่าเรื่องเนี้ย
โอ้โหคนก็เลยถามกันเยอะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้
หมอฟันนักวิชาการโพสต์เรื่องนี้กันเยอะมากนะคุณภาคภูมิ
ผมก็เพิ่งได้ยินนี่แหละว่าอุ้ยเราไปรักษาฟันเรามี
มีส่วนผสมของโคเคนด้วยเหรอเดี๋ยวท่านค่อยฟังไปนะครับ
เอาตรงนี้ก่อนบรรดาหมอฟันนี่เขาบอกเขายอมไม่ได้นะครับ
ทุกผู้ชมครับออกมาโพสต์มาอธิบายกันตั้งแต่มีกระแส
เรื่องนี้ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างเช่นทันตแพทย์ทงชัย
วชิราโรธภัยศาลหัวหน้าภาควิชาทันตกรรมชุมชน
คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอบอกว่ายาชาที่หมอฟันใช้ในปัจจุบันที่ขึ้นบัญชียาหลักแห่งชาติ
คือลิโดเคนนะครับแม้จะลงท้ายด้วยเคนเหมือนกัน
แต่มันไม่ใช่โคเคนมันคนละอย่างกัน
และในปัจจุบันไม่มีหมอฟันคนไหนในโลกใช้โคเคนเป็นยาชา
นี่ทันตแพทย์ทงชัยท่านยืนยันเลยนะครับเช่นเดียวกับเพจหมอฟันชื่อดังอย่าง
ห้องทำฟันหมายเลขสิบที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน
ระบุว่าเรื่องนี้จะไม่แปลกเลยถ้าเป็นเมื่อศตวรรษที่สิบแปดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อน
ค่ะ ร้อยห้าสิบปีก่อนนะ เพราะในสมัยนั้น
หนึ่งในยาที่ใช้มากที่สุดในทางทันตกรรมก็คือยาชา โดยยาชาตัวแรกที่นำมาใช้ทางการแพทย์คือโคเคน
แต่ร้อยห้าสิบปีก่อนนะครับทุกผู้ชมครับแต่ด้วยข้อเสียของโคเคนที่มีระยะเวลาการออกฤทธิ์สั้น
และมีฤทธิ์เสพติดจึงมีการพัฒนายาที่มีสูตรโครงสร้างคล้ายโคเคน
แต่ต่อมามีการนำยาชาที่มีสูตรโครงสร้างต่างไปจากโคเคนรวมทั้งกระบวนการขับยาออกจากร่างกาย
ก็ได้สารเคมีคนละกลุ่มกับโคเคนมาใช้ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าถ้าไปฉีดยาชาลิโดเคน ค่ะ
ในการทำฟันจริงแล้วไปตรวจโคเคนเนี่ยผลทางวิจัยทางวิชาการ
มันจะไม่มีออกมามันจะไม่เกิดขึ้น ก็คือแปลว่าตรวจเจอโคเคนก็คือโคเคน
ไม่ใช่ว่าตรวจเจอยาชาที่เป็นลิโดเคนแล้วเป็นโคเคนอันนี้มันไม่เกี่ยวกันมันไม่ใช่
อันนี้ทางเพจเขาบอกนะฮะห้องทำฟันหมายเลขสิบนะครับ
เช่นเดียวกับอาจารย์ออสครับรองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตร
อาจารย์ออสอธิบายข้อมูลการใช้สารโคเคนรักษาฟันให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าโคเคนเนี่ยมาจากต้นโคคาที่เป็นสารธรรมชาติ
ซึ่งในอดีตใช้เป็นยาแก้ปวดแต่มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง
ทางการแพทย์จึงเลิกใช้เพราะไม่เป็นที่ยอมรับ
นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามลดการเสพติดลงด้วยการเปลี่ยนโมเลกุลสารธรรมชาติเป็นตัวอื่น
ซึ่งฤทธิ์เสพติดได้หายไป จึงมีชื่อใหม่ขึ้นมามากมาย
หนึ่งในนั้นคือลิโดเคน ที่หมอฟันใช้อยู่
เป็นยาชาเฉพาะที่ที่มีต้นกำเนิดมาจากโคเคน
แต่โมเลกุลคนละโครงสร้าง ขณะที่โคเคนจัดอยู่ในสารเสพติด
ซึ่งเป็นสารเสพติดที่บรรจุไว้ในกฎหมายด้วย ใครครอบครองหรือเสพต้องติดคุก ค่ะ
ส่วนลิโดเคนเป็นยาชาใช้ทางการแพทย์ไม่ได้ผิดกฎหมาย
กรรมธิการตำรวจตอบมาว่าผู้ต้องสงสัยใช้ยาชามารักษาฟันนั้น
ก็เลยสวนทางเพราะว่าเป็นการใช้มานานกว่าร้อยปีมาแล้ว
ไม่ใช่ใช้ตอนนี้ที่มีคนไปตอบในกรรมธิการตำรวจ ค่ะ
ส่วนที่ผลตรวจของโรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่าพบสารแปลกปลอมในร่างกายนายวรยุทธ์สองตัว
คือเบนโซอิลแอคโกนีนกับโคคาเอทิลีน
อาจารย์ออสบอกว่าสารทั้งสองตัวเกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ไม่ใช่เกิดจากการใช้ยาชาเวลาไปรักษาฟันอย่างแน่นอน
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเสพโคเคนร่วมกับการดื่มแอลกอฮอล์แต่ยาชาลิโดเคนเนี่ย
จะใช้ในปริมาณที่น้อยมากแล้วถ้าหลงเหลืออยู่ในร่างกายของคนไข้
แต่ผลตรวจของโรงพยาบาลรามาธิบดีไม่พบสารนี้
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่องทั้งเหล้าทั้งโคเคน
เพราะโคเคนเป็นสารเสพติดประเภทสองอยู่ในพรบยาเสพติดให้โทษห้ามครอบครอง
ส่วนประเด็นที่หมอฟันคนนั้นซึ่งกำลังตามอยู่ว่าคือใครเนี่ย
บอกว่าเอาโคเคนตัวนี้มารักษาฟันเขาซึ่งเคยรักษามาเมื่อร้อยกว่าปีเนี่ย
เอาตัวนี้มารักษาอีกรอบนึง หมอคนนั้นโดนคดียาเสพติดทันทีครับ
เพราะแพทย์ห้ามครอบครองตัวนี้นะครับ
คือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณบอสเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้ว ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปวิอาญา ใช่ไหมครับ
นะครับแต่ว่าในความเห็นอาจารย์ออสเนี่ยคดีนี้มันไม่ใช่คดีของบอส

มันมันเป็นหน้าตาของประเทศไทย
เพราะตอนนี้เขาด่ากันที่ต่างประเทศเยอะมาก
มันคือ ศักดิ์ศรีของกระบวนการยุติธรรมไทย
บอสไม่ติดคุกเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้ว
แต่อาจารย์ออสอยากจะให้มีคนติดคุกแทนบอส
จะเป็นใครก็ได้ที่ทำพยานหลักฐานพวกนี้ให้มันเขียน
ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่

คณะกรรมธิการก็ถามตำรวจตรงเลยว่า
แล้วทำไมไม่มีการแจ้งข้อหาบอสอยู่วิทยา
กรณีพบสารแปลกปลอมในร่างกายประเภทโคเคน
ทั้งทั้งที่มีผลตรวจเลือดจากโรงพยาบาลรามาธิบดีอย่างชัดเจน
ตำรวจก็ชี้แจงไปว่ามีทันตแพทย์ออกมายืนยันว่า
บอสไปรักษารากฟันโดยใช้ยาที่มีส่วนผสมของโคเคน
แต่ไม่ได้บอกว่าให้ยาเมื่อไหร่ ยาอะไร
ไม่มีใบรับรองแพทย์เป็นการให้ข้อมูลในลักษณะของปากเปล่า
ก็เลยไม่ได้มีการระบุผลตรวจนี้ไปในสำนวน
ประเด็นตรงนี้แหละค่ะ เกิดเสียงวิจารณ์เยอะมากจริง
ร้อนถึงทันตแพทย์และนักวิชาการก็ต้องออกมาแจกแจงอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามข้อมูลเพิ่มจาก ทางนายกทันตแพทยสภานะคะ
พันตำรวจโททันตแพทย์พจนาถพุ่มประกอบศรี
ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะว่าทางแพทยสภาเนี่ยนะคะ
ไม่เคยติดต่อกับทันตแพทย์ที่รักษาฟันให้กับในบอสอยู่วิทยานะคะ
ก็เลยไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกว่าทันตแพทย์คนนั้นน่ะคือใคร
ให้ยาตัวไหน ใช้ในลักษณะไหน เป็นการฉีดหรือเปล่าหรือยังไงกันแน่
ถ้าได้รู้ข้อมูลจากหมอฟันคนนั้นถึงจะสามารถอธิบายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้
ดังนั้นตอนนี้นะคะจะสรุปหรือฟันทงว่าสารที่พบในร่างกายของบอส
อยู่วิทยามาจากยาทางทันตกรรมไม่ได้นะคะ
เนี่ยมีการใช้โคเคนในการรักษาฟันด้วยเหรออืม
นายกทันตแพทยศภาบอกว่าในอดีตแบบโอ้โหนานมากอะ
เคยมีแต่เขาไม่ใช้กันแล้วเพราะมีสารชนิดอื่น
ที่มีคุณภาพดีกว่าและผลข้างเคียงน้อยกว่าค่ะ

ตัวโคเคนเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในวงการทันตกรรม
ณปัจจุบันนี้แต่มันเป็นประวัติศาสตร์ของวงการทันตกรรม
ว่ายาชาเนี่ยตัวโคเคนก็มีบทบาทในเรื่องการทำให้ชา
แต่ผลข้างเคียงของโคเคนเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ย
มีความดันโลหิตสูงขึ้นแล้วมันเป็นอันตราย
มันก็ถอยออกจากวงการโดยอัตโนมัติแล้วยาชาที่ใช้ปัจจุบันนี้
มันเป็นสารสังเคราะห์ไม่ใช่เป็นสารที่มาจากการสกัดมาจากพืช
ต้นทางมันต่างกันแล้วแล้วก็วัตถุประสงค์ก็ต่างกันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอ้างบอกว่าใช้โคเคนในปัจจุบันนี้เพื่อรักษาศัลยกรรมเนี่ย
น้ำหนักมันไม่พอ นายกทันตแพทยสภาอธิบายต้นทางของโคเคนกับยาชา
ที่ใช้ในทางทันตกรรมด้วยนะคะ ต่างกันค่ะ
โคเคนเนี่ยสกัดมาจากใบของต้นโคคาถือว่าเป็นพืชต้องห้ามนะคะ
ส่วนต้นทางของยาชาที่ใช้ในวงการทันตกรรมเป็นสารสังเคราะห์ที่ได้จากการพัฒนาภายในห้องปฏิบัติการนะคะ
มันต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ตัวยาที่ใช้ในการรักษาฟัน
แล้วก็มีชื่อว่าเคนเนี่ยค่ะมันมีหลายตัวตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ
ลิโดเคน ชื่อทางการค้าก็คือไซโลเคน อัลฟาเคน ออกโตเคน
หรือเมพิวาเคน ชื่อทางการค้าก็คือสแกนโดเนส
ทั้งหมดเนี่ยค่ะมีขายในประเทศไทยราคาหลอดละไม่เกินยี่สิบบาท
แต่ละตัวไม่มีโคเคนผสมเลยเพียงแต่ชื่อลงท้ายมีคำว่าเคนเหมือนกันแค่นั้นนะคะ
ครับดังนั้นเนี่ยต้องไปถามทันตแพทย์ที่รักษาในบอส
ว่าใช้ยาตัวไหน หรือตำรวจฟังผิด
นายกทันตแพทยศภาบอกว่าตำรวจฟังผิดหรือเปล่า มันเคนใช่ไหม
มันลงท้ายด้วยเคนฟังผิดไหมเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ใช้โคเคนในการอืม
ในวงการทันตกรรมนะคะ นักข่าวก็เลยถามไปว่า ครับ
มันเป็นไปได้ไหมที่มีการลักลอบนำมาใช้รักษาฟัน
นายกทันตแพทยศภายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะไม่มีแน่นอนนะคะ
และรูปแบบของยาชาที่ใช้เนี่ยเป็นหลอดที่ผลิตมาสำเร็จรูป
แล้วก็นำมาใส่กับเครื่องมือไม่ได้ดูดออกมาจากขวด
ก็เลยไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะใช้โคเคนนะคะแต่ถ้าหากทันตแพทย์นำโคเคน
ทันตแพทยสภาไม่นิ่งดูดายแน่นอนนะคะเพราะมีหน้าที่ควบคุมคุณภาพการรักษาของทันตแพทย์ให้ได้มาตรฐาน
เพื่อให้คนไข้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดก็ยืนยันได้ว่า
เอกสารการรักษาผู้ป่วยทางทันตกรรมจะทำลายไม่ได้หรือถ้าทำลายก็จะมีระบบจัดเก็บข้อมูลเอาไว้อยู่ดังนั้น
จะมีรายละเอียดการรักษาอยู่ค่ะ ว่าใช้ยาอะไรบ้างจะออกมาพูดลอยๆไม่ได้นะคะ ครับ
ส่วนตัวก็เชื่อว่ามันไม่ใช่แบบนั้นถ้าพูดลอยพูดสิบครั้งมันก็จะไม่เหมือนกัน
คนที่ได้รับใบปริญญาทางทันตแพทย์เราเชื่อว่ามีมาตรฐานดังนั้นนายกทันตแพทยสภาบอกว่า
มันมีข้อมูลเก็บอยู่นะคะ ว่าการทำฟันแต่ละครั้งเนี่ย ทำอะไรใช้ยาอะไรให้ยาตัวไหนเนี่ย ครับ
ต้องไปย้อนตรวจสอบดูข้อมูล ตรงนั้น ครับทางตำรวจเองก็ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ค่ะ ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องคดีในบอสอยู่วิทยาอยู่นะครับ ใช่
เรื่องของตรงเนี้ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะไปไล่ตรวจสอบใหม่เหมือนกันว่าตกลงแล้ว
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือว่ามีความผิดพลาดบกพร่องตรงไหน

คณะกรรมการหลายชุดเลยค่ะที่ตรวจสอบคดีนี้นะคะเดี๋ยวรอฟังแต่พัก